มีคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีคนหนึ่งอยู่บ้านลำพังเพราะว่าลูกหลานออกไปทำงาน
มีคนหมู่บ้านใกล้เคียงรู้จักหน้ากันด้วยนะ

บอกยายยายยายช่วยไปซื้อโทรศัพท์ให้หนูหน่อยสิไปกับหนูหน่อย

เขาบอกอ๋อยายไม่ต้องใช้เงินยายใช้แค่บัตรประชาชนแล้วเซ็นชื่อก็พอ

หลอกพายายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีข้ามจังหวัดไป
เพื่อไปซื้อมือถือหกเครื่องรวมแล้วแสนกว่าบาท
พายายกลับมาส่งบ้านบอกยายว่า
ยายถ้ามีเอกสารอะไรส่งมาที่บ้านฉีกทิ้งได้เลยนะ
มันไม่มีมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยทิ้งได้เลย
คือตอนที่หลอกยายบอกว่าให้ไปช่วยซื้อโทรศัพท์มือถือให้หน่อย
ใช้บกใช้บัตรของยายเดี๋ยวจะให้เงินพันหนึ่งให้ยาย

ยายก็เลยเอ้าเหมือนกับจะได้มีรายได้ก็เลยยอมไปด้วย
ใช่เพราะยายบอกที่บ้านก็ยากจนก็อยากจะช่วยลูกหลานหารายได้

ผูกคอตายเลยยายกลุ้มใจและเครียดมากแต่โชคดีจริง

ประเด็นที่ดิฉันบอกว่าข่าวนี้โหดกว่าก็คือว่า
ครอบครัวนี้รู้จักคนก่อเหตุพอไปคุยกับคนก่อเหตุ
คนก่อเหตุบอกว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายนี่

อยากที่จะได้เงินคืนหรืออยากจะเอาเรื่องก็ไปแจ้งความสิ
ถือว่ายินยอมมาซื้อให้เองอย่างนี้เหรอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านโนนนะคะในจังหวัดขอนแก่น
คุณยายที่ว่าคือคุณยายทองตัดสมณะแกอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ายี่สิบมกราคม
จำได้เลยเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละ
ทักแกนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านบอกว่ายายยายไปซื้อโทรศัพท์ด้วยกันหน่อย
ยายบอกยายไม่มีเงินไม่ต้องใช้เงินเลยยายเอาบัตรประชาชนยาย

ถ้ายายโอเคนะเดี๋ยวขับรถมารับเลยให้เงินค่าจ้างยายหนึ่งพันด้วย
ยายก็มองว่าเออเออถ้าแค่นั้นคนแก่เนอะคะยายก็เป็นแบบเออ
ไม่น่าจะเสียหายอะไรก็ไปแล้วเป็นคนที่รู้จักหน้าตากันไง
ขับพาจากขอนแก่นไปอุดรค่ะพาไปห้างสามห้าง
ซื้อโทรศัพท์ไปหกเครื่องเซ็นชื่อหมดเลย
ยายอ่านหนังสือไม่ออกแต่ยายพอเขียนได้

ลูกหลานโทรมาคุณยายไม่ได้ยินเลย

แล้วก็พากลับมาส่งที่บ้านตอนสองทุ่มค่ะ

บ่นเลยบอกทำไมตามหายายทำไมแม่ไม่รับโทรศัพท์

รู้ว่าโดนหลอกแกเครียดมากจริง
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะผูกคอมัน

ที่เป็นหนี้หลายนี่ลูกนี่

คือพอเกิดเหตุปุ๊บเธอรู้ชื่อด้วยนะ
คนที่มาพาแม่เธอไปเป็นหนี้ไปหลอกซื้อมือถือเนี่ย

แล้วก็บอกว่าเป็นคนหมู่บ้านใกล้เคียงกันรู้จักกัน
ก็ไปถามเขาบอกว่าคุณรุ่งนภาเนี่ยตอบมาว่า

เพราะว่ายายแกยินยอมไปเอง
อีกอย่างเธอก็ให้เงินหนึ่งพันเป็นค่าจ้างยายแล้ว
เพราะฉะนั้นเอาผิดได้ยังไงก็นึกว่ายายยินยอม
ถ้าอยากเอาผิดจริงไปแจ้งความไหม
ซึ่งเธอเนี่ยพาแม่เธอไปแจ้งความที่สพซำสูงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่สะดวกรับแจ้งความ
กรุณามาใหม่วันพุธที่ยี่สิบหกมกราคม

กลับไปถึงเรียกแม่มากินข้าวแม่ไม่ตอบ
ส่องเข้าไปดูช่องระหว่างประตูโอ้โหแม่ผูกคออยู่อะคุณ
ช่วยไว้ทันนะฮะ ช่วยไม่ทันแต่เอาเป็นว่าอะ
ถ้าคุณรุ่งนภาอยากจะชี้แจงอะไรมาบอกเราได้นะ
ส่วนขั้นตอนทางคดีเนี่ยเดี๋ยวรอทางสพชำสูงชี้แจงมาอีกทีก็แล้วกันนะฮะ